ท่านผู้ชมครับเราตามต่อเนื่องนะครับ
เป็นเหตุการณ์เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของผู้คนในสังคม

ต้องบอกว่าเป็นคดีระดับประเทศทีเดียว
คือต้องบอกว่าอุกอาจจริงไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น
ที่สำคัญคือตำรวจหนุ่มนายนี้
สารวัตรสิวสังคมกำลังเรียกร้องว่า

เพราะงานเลี้ยงในบ้านของกำนันนก
ที่นครปฐมเนี่ยเมื่อคืนหกกันยายนเนี่ย
ความจริงแล้วท่านก็ไม่ได้เคยรู้จักอะไรมาก่อนนะฮะ อืม

ค่ะ ตำรวจทางหลวงนะ
ถูกส่งจากส่วนกลางไปที่นครปฐมเนี่ย
เพื่อไปปราบสวยสติ๊กเกอร์เลยนะ
กำนันนกเนี่ยเป็นกำนันคนดัง
ของพื้นที่เมืองนครปฐม ค่ะ

มีรถบรรทุกเป็นร้อยคัน
ขอย้ายญาติในหน่วยทางหลวงนั่นแหละ ค่ะ

สุดท้ายก็เหมือนกับมีการเขม่นกันอะไรกันเกิดขึ้น
เห็นบอกมีปากเสียงกันกลางวงโต๊ะอาหาร
เดี๋ยวเราจะไล่ให้เป็นฉากฉากเลยนะ
ตอนนี้ตำรวจที่อยู่ในงานเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นายตัวเลขมันยังไม่นิ่ง
แต่ถูกสั่งย้ายล่าสุดเนี่ยรวมแล้วยี่สิบห้านาย ค่ะ
โจ๊กบอกให้ข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันนะ

ถูกต้องเดี๋ยวเราจะไล่ให้เลยนะฮะว่าในในเหตุการณ์ในคืนวันนั้นเนี่ย
ตามคำบอกเล่าที่เราไปรวบรวมได้มาเนี่ยมันมีฉากไหนฉากไหนอะไรยังไงบ้าง

แต่อยากให้ทุกผู้ชมดูตรงนี้ก่อน ทำไมกำนันนก อายุแค่สามสิบสี่

คือกำนันเป็นกำนันทีแรกผมก็มีคำถามเหมือนคุณรัชพร เป็นกำนันเหรออ๋อ

กำนันนกเนี่ยอายุสามสิบสี่นะฮะแต่เมื่อ ช่วงที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
คือมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต่อจากพ่อนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อนะฮะพ่อก็คือผู้ใหญ่โหดนะฮะ
นายประโยชน์จันคล้าย กำนันนกนี่ก็คือนายประวินจันคล้ายนะครับ
เป็นกำนันในพื้นที่ ตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ
แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อจากพ่อได้เพียงแค่ปีเดียวนะฮะ

เป็นได้ปีเดียวจังหวะนั้นเนี่ย
กำนันตำบลตากล้องเนี่ยเสียชีวิตลง
ผู้ใหญ่นกณขณะนั้นก็เลยได้เข้ามารับตำแหน่งกำนันต่อนะฮะ
แล้วก็เป็นกำนันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ทำธุรกิจรับเหมารายใหญ่ในพื้นที่ด้วย
โอ้โหรับเหมาลายใหญ่ระดับจังหวัดอะ
มีบริษัทเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนอะไรพวกนี้ด้วยอะ ค่ะ
มีรถบรรทุกเนี่ยร่วมหนึ่งร้อยคัน รวม อืม
รวมแล้วเนี่ยมูลค่าของบริษัทก็เป็นพันล้านนะ ค่ะ
ใหญ่ไม่ใหญ่อะจะครับจังหวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
ย้อนไปดูหน่อยนะ ทุก วันเกิดวันคล้ายวันเกิดของกำนันนก
ก็คือเจ็ดพฤศจิกายนสองพัน ทุกวันที่เจ็ดพฤศจิ
กายนกำนันนกเนี่ยเขาจะต้องจัดงานวันคล้ายวันเกิดอัน
นี่ของปีที่แล้วนะฮะปีหกห้านะฮะ ดูโน่น พลตำรวจตรี โอ้โห
จักริด เครือสุนทรวานิช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
นครปฐม ปัจจุบันท่านก็ยังเป็นอยู่ ถูก ค่ะ มาร่วมงานวันเกิด
ต้องพร้อมกับนายกอบจนครปฐม คุณจิรวัตรสะสมทรัพย์ อ่า
จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย อ่าคุณจิรวัตรหรือว่าเสียหนึ่ง
นะครับเป็นลูกชายคนโตของคุณชายาสะสมทรัพย์ อดีตสส.
หลายสมัยของนครปฐมอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ผู้ที่ถูก
ขนานนามว่าเป็นบ้านใหญ่นครปฐม มีการร่วมกันร้องเพลง
Happy Birthday ให้กับกำนันนก วันนั้นเนี่ยชื่นมื้น
ละคนมาเยอะเลยอะ เอาลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย ค่ะ

ในคลิปนะฮะคุณจิรวัตรสะสมทรัพย์หรือว่าเสียหนึ่ง
เนี่ย ได้ประกาศ ชื่อคนมากมายที่มาร่วมงานวันเกิด
ค่ะ นะฮะ
มีตอนประกาศชื่อไหม ท่านรองผู้การผู้กำกับ ก็ผู้นำในเขตอำเภอเมืองนะครับเท่าที่เห็นนี่มีกำนันใช้กำนันยากำนันนันตายกำนัน ขอให้ให้คุณพ่อได้ไหมครับขออนุญาตนะครับครับ ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ ครับเอ่อเรียนท่าน ผู้การจังหวัดนะครับท่านรองผู้การผู้กำกับ ก็ผู้นำในเขตอำเภอเมืองนะครับเท่าที่เห็นนี่มี
กำนันใช้กำนันยากำนันนันตาย
ท่านนายกวิระแล้วก็ นายกน้องนะครับจากดอนตูม
ก็วันนี้พวกเราทุกคนมาด้วยความตั้งใจ
นะครับมาอวยพรให้กับ น้องนกนะครับเรียกน้องแต่ตัวใหญ่กว่า
ปีนี้อายุครบ สามสิบห้า ไม่หาไม่ง่ายนะครับ ที่คนที่อายุ สามสิบห้า แล้วจะถือว่าประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ขนาดนี้
อ่า คนมาเยอะไหมล่ะ
เยอะค่ะก็ดูจากไล่ชื่อเมื่อกี้นี้อะเอาแค่กำนันก็มาแทบจะทุกเขตอำเภอแล้วมั้ง
นี่ตอนเจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ อายุครบ สามสิบห้า ค่ะ แปลว่าปีนี้ สามสิบ
ปีนี้ย่างแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะสามสิบหกเต็มก็คือปลายปีนี้ ค่ะ

นันนกนี่เป็นกำนันตั้งแต่ปีห้าแปดนะ

กุมภาห้าแปดเนี่ยเป็นผู้ใหญ่

แล้วปีเดียวกำนันในพื้นที่ตาย
เนี่ยอะไรช่วงประมาณอย่างนี้เดือนเดียวใช่ไหม
เห็นว่ายี่สิบวันเพราะว่าสามมีนาห้าแปดขึ้นเป็นกำนันแล้ว

อายุสามสิบห้านะปัจจุบันเนี่ย

ถ้าย้อนไปปีห้าแปดนี่เป็นกำนันตอนที่หนุ่มมากนะ
ห้าแปดเจ็ดปีโอ้ยี่สิบกว่าเองนะ นี่ท่านผู้ชมครับก็ผู้คนมากมายแล้วฮะ
ที่ทาง คุณจิรวัตรสะสมทรัพย์หรือว่าเสียหนึ่งนะฮะ นายก
อบจนครปฐมได้เอ่ยถึงนะฮะในวันนั้นนะครับ เช่นพลตรีจักริด
เครือสุนทรวานิสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนี่เรา
ทำมาให้เลยนะฮะว่ามีใครบ้างนะครับที่ถูกเอ่ยชื่อมาหรือว่าอยู่ในคลิป
มีรองผู้การภูมิกับนายกวิระนายกน้องจากดอนตูมผู้ใหญ่โยชน์
ก็คือพ่อของกำนันนก เป็นอดีตผู้ใหญ่ ที่ลูกชายมาเป็นต่อ ค่ะ อา
ยังมีรายชื่อของกำนันอีกมากมายนะครับกำนันใช้กำนันยา
กำนันตายกำนันติ่งกำนันเปิ้ลกำนันตานกำนันนรง
กำนันบี้กำนันจิ๋ว ยังมีการแซวถึงกำนันสาวคนหนึ่ง
กำนันดาวใช่ไหมเมื่อกี้เขาเอ่ยชื่อ บอกเป็นกำนันที่สวยที่สุดในเขตอำเภอเมือง
น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วยังมีผู้นำของเขตเมืองต่างต่างนะฮะ
ที่มาเยอะมากจนเรียกไม่หมดอะถึงขั้นต้องแบบต้องบอกว่าอ่า
ยังไม่เอ่ยชื่อใครอีกช่วยยกมือหน่อยอืมอ่า
คลิปนี้ทำให้เห็นว่ากำนันนกไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ค่ะ
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นดาวรุ่งในพื้นที่อย่างแท้จริง อ๋อ
เมื่อปลายปีที่แล้วอายุสามสิบห้าค่ะเป็นกำนันแล้วนะ
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมีธุรกิจเป็นพันล้าน
มีคนมาร่วมงานวันเกิดมากมาย แน่นอนว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับ
กับความสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมถึงประสบความสำเร็จอะไรขนาดนี้
ค่ะ ขอให้ ได้ นี่ขนาดขยันบ้างเกเรบ้างนะครับ
ยังประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ ก็เดาได้ไม่ยากนะครับ
ได้แบบอย่างที่ดีมาจากพ่อนะครับเพราะว่าผมเองกับพี่โยชน์
ถือว่าสนิทกันแต่ก็ไม่สนิทเท่ากับพี่โยสนิทกับพ่อผมนะครับ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่ขยันวันนี้เนื่องในวันเกิดผมเอง
ในนามของพี่ชายแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ นกมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ
แล้วก็ขอให้ได้งานทุกงานตามที่ตั้งใจนะครับ
ถึงวันนี้งานจะยากกว่าที่ผ่านมา
ชัดเจนไหมว่าทำไมถึงกำนันนกถึงแบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้

ก็เดาได้ไม่ยากใช่ไหม

คือคุณจิรวัตรหรือว่าเสียหนึ่งเนี่ยนายกอบจ นครปฐม เนี่ยนะฮะ พูด ถึงความสัมพันธ์ระหว่าง กำนันนกกับ ตระกูล สะสมทรัพย์ ถือว่าสนิทกัน แต่ก็ไม่สนิทเท่ากับพี่โยสนิทกับพ่อ ผม ถือว่าเป็น ครอบครัว ที่
บอกสนิทกันตั้งแต่รุ่นพ่อ ถ้าย้อนไปดูนะครับรุ่นคุณพ่อกันเนี่ย ผู้ใหญ่โยชน์หรือว่านายประโยชน์จันคล้ายนะครับ
แล้วก็คุณชัยยาสะสมทรัพย์นะฮะ อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงอดีตสสในพื้นที่หลายสมัยบ้านใหญ่นครปฐม สนิทกันตั้งแต่รุ่นนั้น ค่ะ
รุ่นลูกก็คือเสียหนึ่งคุณจิรวัตร กับกำนันนกเนี่ยฮะนายประวินจันทร์คล้ายนะฮะ
ก็นี่ฮะมาต่อเนื่องกันอีกใช่ไหมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างด้วยกันตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อฮะ
ท่านผู้ชมครับมีมีแหล่งข่าวนะฮะจากทางกองปราบนะฮะกองปราบนี่เข้ามาดูคดีที่เกิดขึ้นในบ้านของกำนันนกนะ ค่ะ
ที่สารสิวถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
แหล่งข่าวในกองปราบให้ข้อมูลบอกว่า

เกี่ยวกับการรับเหมาทำถนนแล้วก็ลาดยางมาต่อย
เป็นการรับสัมประธานธุรกิจต่อจากตระกูลสะสมทรัพย์
หลังจากรับสัมประธานต่อกันเหรอคะ

ยังไงในเชิงธุรกิจก็อาจจะเป็นไปได้

ระหว่างที่มีการประกอบธุรกิจเนี่ย
มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี

หลักพันล้านนะฮะธุรกิจของกำนันนก ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าธุรกิจรับเหมาของกำนันนก

ถึงขั้นที่ว่าคือทำถนนลาดยางมะตอย
แล้วมีแท้งยางมะตอยเป็นของตัวเองอะ
ถ้าใครอยู่ในวงการก่อสร้างสร้างถนนนี้จะรู้
มีแท้งยางมะตอยเป็นของตัวเองได้เลยเนี่ยโอ้โห

ธุรกิจรับเหมากำนันนกนี่ใหญ่มากอะ
แล้วไม่ได้เป็นแค่คู่สัญญากับภาคเอกชนนะฮะ
มีภาครัฐที่ต้องทำสัญญาอะไรด้วยกันด้วย
สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย
อบตด้วยเทศบาลด้วยในพื้นที่นครปฐมด้วย

อันนี้ทำได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าเป็นกำนันด้วย
แล้วก็มีธุรกิจที่ ที่ทำร่วมกับรัฐบาลด้วยอะไรแบบนี้
ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจนะฮะ ว่าว่าเขาจะแหมมันต้องแยกแบบไหนอะไรยังไง
แต่เป็นกำนันในพื้นที่แล้วรับเหมาได้งานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
ทำถนนลาดยางอะไรพวกนี้เราไม่ใช่ไหม ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ผู้จัง ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะฮะที่อยู่ในคลิปนะครับ
ในคลิปนี่เจ็ดพฤศจิกายนปีหกห้า วันนั้นที่ไปท่านก็อวยพร
วันเกิดให้กับกำนันนกด้วยนะ ค่ะ ความสุขสุขภาพแข็งแรง พวกเราก็จะคอยดู ท่านนายกพูดไปหมดแล้วฮะก็ผมสรุปแล้วกันขอให้ท่านกำนันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พวกเราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณครับ แต่เดี๋ยว
ผู้การเขาชี้แจงมาใช่ไหม ท่านผู้ชมครับดูอีกคลิปหนึ่งก่อน อันนี้ปีหกห้านะ กำนันนกเนี่ยจัดงานวันเกิดทุกปี อ่า นี่หกสี่เจ็ดพฤศจิกายนนั่นกำนันนกมีหน่องอยู่ด้วยนะหน่องท่าผา อ่าลูกน้องคนสนิทนี่เห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อ่า นี่ หกสี่ ค่ะ มือยิงใช่ไหม?
เราก็ไม่กล้าฟันทงว่าใครเป็นใครบ้างเพราะอย่างปีหกห้ามันชัดเจนว่าใครเป็นใครใช่ไหม
แต่ดูจากทรงผมอะไรนี่ยืนยืนกันอยู่นี่
ก็ทรงผมคล้ายตำรวจใช่ไหม ในคลิปนี้เนี่ยมีหน่องท่าผาอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ
แต่เขาบอกว่านอกจากความแฮปปี้มีความสุขอะไรแล้วเนี่ย
คำอวยพรของเนี่ยผู้ชายคนนี้เสื้อขาว
นี่ผมไถข้างขาวแบบนี้เนี่ย
ที่ถือถือไมค์ยกมืออยู่เนี่ยเหรอคะ

Happy birthday to you สุขีวันเกิดใจ
หวังตั้งใจ ให้ได้สม
ดังฝันไฟ ที่แจ่มใสทุกวันทุกคืน
เงินทองยศ
สัก ให้คนรัก
มากมีนางดื่ม

ราบรื่นอายุ
ยืนปลอดโลกปลอดภัย
แฮปปี้เบิร์สเจทูยู
แฮปปี้เบิร์สเจทูยู
แฮปปี้เบิร์สเจทูยู
แฮปปี้เบิร์สเจทูยู
แฮปปี้เบิร์สเจทูยู
อ้าว
จ้างอวยพรนะ Happy birthday.
อวยพรนะลุงนะ ครับขอ

ภาพร่างกายแข็งแรง
ในเส้นทางนี้ไม่มี

ครับ ยกเว้นพี่นพ ฮะ ครับไทยโย ไทยโย ไทยโย
แฮปปี้เบิร์สเจทู

ไหนคะ เมื่อกี้ใช่ไหม
นี่ขอให้กำนันเห็นไหม
ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ
อยู่ในเส้นทางนี้ไม่

เส้นทางนี้คือถนนข้าว
บ้าน ไม่รู้เส้นทางกำ
นัน เส้นทางอาชีพเส้นทางธุ

วายคือเหมือนเวลาเราอวยพรว่า

ใช่อันนี้หกสี่ อันนี้หกสี่จากนั้นหกห้าเนี่ย ท่านผู้ ค่ะ

แจงแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะคือผู้

ว่าเอ๊ะ คือสนิทกันเหรอหรือยังไง

ยนปีที่แล้วจริงก็เป็นช่วง

ลาแล้วเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยก็มา
งานวันเกิดกำนันนกเลย ก็รู้ อืม
มาว่าคุณจีรวัตรนายกอบ

ในพิธีและได้รับเชิญ
ให้ไปร่วมงานวันเกิดณตอน

นำหน่วยก็มีความจำเป็นที่จะต้องผูก

ไหมคะรับใช้ประชาชนร่วมกัน

ใหญ่โหดก็คือพ่อกำนันนกเนี่ยเป็นผู้

ในพื้นที่ด้วย จากการสืบ
ทราบ ครอบครัวของกำนันนก

ได้เป็นผู้มีอิทธิพลเลยทำ

พรไปตามมารยาทตามหน้าที่ ครับ เราก็จะคอยดู

แล้วก็ผมจะคอยดู

กล่าวซะเลิศเลอว่าอย่างงู้น

รับตรงๆไม่รู้จักเลย ครับ แต่ก็ก็เป็น
ที่นามสกุลสะสมทรัพย์ใช่ไหมฮะท่านนี้ปัจจุบันใช่ไหมอ๋อ ใช่นายกหนึ่ง อะ
เพราะเราไม่มีอะไรนะมีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับทางเขาเลย ครับ
แล้วถามว่าถ้าผมไปเกี่ยวข้องรู้จักมักคุ้นเนี่ย
ก็ต้องรู้แล้วว่าผมไม่ได้ไปครั้งเดียวผมก็ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นถูกไหม
ไม่รู้จักยืนยันว่าไม่รู้จักแต่ได้รับเชิญก็ไปตามหน้าที่
เพราะว่าก็ต้องทำงานร่วมกันประสานกันในฐานะผู้นำท้องถิ่น

ท่านผู้การนครปฐมบอกก็ไม่เคยไปอีกเลย
ที่ว่ากำนันนกเขาจะต้องอะไรนั้นเลี้ยงประจำเดือนทุกเดือน
ท่านบอกท่านไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยไป
ซึ่งพลตำรวจตรีจักริดยังบอกด้วยนะคะว่าพอร่วมงานเลี้ยงวันเกิดกำนันนกเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ไม่เคยไปร่วมงานไหนอีกเลยเพราะไม่ได้สนิทกันแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ในฐานะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ถูกไหมคะ
ครับก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับทั้งกำนันนกแล้วก็ลูกน้องคนสนิทก็คือหน่องท่าผานั่นแหละ
ครับ คือวันนี้ผมคุยกับบิ๊กโจ๊กนะฮะ อ่า
พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเนี่ยซึ่งเข้ามาดูแลคดีนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะอืม
ในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐทีวีโชว์ท่านดูท่านฟังต่อก็ได้นะฮะ
คดีนี้ตอนนี้แบ่งเป็นสามคดีสามส่วน คดีหลักก็คือคดีที่สารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ
อืม กองปราบเป็นคนดูแล อันนี้อยู่กองปราบปราม
กองปราบดูแลคดีนะฮะ คดีวิสามัญหน่องท่าผา ค่ะอะ
ก็คดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดสำหรับตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงในบ้านกำนันนกหกกันยายน

คดีนี้อยู่กับภูทรจังหวัดนครปฐม อ่า
คำถามก็คือว่าเอ๊ะตำรวจไปร่วมงานเลี้ยงแบบนี้ได้ไหม
เออ อ่าใช่ไหมอ่าไปตั้งแต่จะเป็นงานเลี้ยงวันเกิดของกำนันนกปีหกสี่ปีหกห้า

เลี้ยงประจำเดือนที่บ้านกำนันนก อืม
โจ๊กบอกว่าถ้าพูดกันอย่างให้ความเป็นธรรมนะ
ตำรวจจะไปกินข้าวกับใคร อืม
หรือไปงานเลี้ยงอะไรมันก็ไม่ได้ผิดหรอก อ่า เป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วอีกส่วนหนึ่งในอีกมุมหนึ่งมันก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปดูไปหาข่าว อืม
เพื่อจะไปดูประเมินว่าเอ๊ะคนคนนี้หรือว่ากลุ่มกลุ่มนี้
เป็นยังไง เออก็ต้องมีการแบบ เป็นแบบไหนอย่างไร
แทรกซึมมีการพูดคุยสร้างมิตรสัมพันธ์ อ่าอ่า แต่แต่เส้นแบ่ง
การจะไปไปยุ่งเกี่ยวจนเกินเลยแล้วไปมีเรื่องผลประโยชน์อันนี้มันไม่ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องไปพิสูจน์ทราบให้ได้ก็คือ
ไอ้งานเลี้ยงหกกันยายนที่บ้านกำนันนกที่บอกว่าเลี้ยงประจำเดือน
อ่า มันมีอะไรยังไงบ้างไปแค่กินเลี้ยงจริงๆเหรอ อืม
มารวมกันแบบไม่ได้นัดหมายแบบนี้หรือว่านัดกันก็แล้วแต่เนี่ย
ต้องนัดแหละเพราะลักษณะเป็นเหมือนโต๊ะจีนใช่ไหมที่โต๊ะเรียงกัน
มันต้องนับหัวแล้วสิ ขนาดอยู่พญาไทยอะย้ายไปแล้วยังมาอย่างเงี้ย
อ่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมากันยังไง หรือเป็นเพื่อนกัน
แล้วมันมีแค่ เรื่องจะขอให้ย้ายญาติ
ที่อยู่ที่ทางหลวงกับสารวัสสิวแล้วสารวัสสิวท่านไม่ทำให้แค่นั้นเหรอ
หรือมันมีเรื่องสวยเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องอีกไหม
คนพูดถึงสวยเยอะมากเลยค่ะ แล้วทำไมตอนเกิดเหตุเนี่ยได้ช่วยกันไหม อ่า เออ
เออ หรือยังไงทำไมพยานหลักฐานมันหายไปไหนหมด หนีกันไปหมดเลยหรือเปล่า
เมื่อช่วงแรกเนี่ยนิวโชว์หนึ่งเนี่ยเราได้คุยกับผู้กำกับการสอนอพญาไท
ท่านยืนยันว่าท่านไม่ได้หนีท่านเป็นคนพาสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยในงานเนี่ยฮะตำรวจทั้งหมดในงานเนี่ย
พรุ่งนี้เนี่ยสิบโมงเช้า ต้องไปให้ปากคำกับบิ๊กโจ๊ก ว่าวันนั้นเนี่ย
คุณทำอะไรอยู่ไหมแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
เพราะว่าแต่ละคนยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยนะฮะทั้งทั้งที่อยู่ในงานเดียวกันนะ
ทุกผู้ชมครับ เราจะพาย้อนไปดูนะหกกันยายนนะครับ
ปมสังหารโหดตอนที่เกิดเหตุนะครับ พันโนตรีศิวกรสายบัว
หรือว่าสารวัตรสิว หรือสารวัตรแบงค์ นะฮะตำรวจทางหลวงที่ท่าน
ถูกหน่องท่าผาลูกน้องของกำนันนกยิงจนเสียชีวิต
ท่านเป็นสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกับการหนึ่งนะฮะ
คือถ้าย้อนไปเนี่ยจริงแล้วท่านชื่อแบงก์ก็
ชื่อเล่นคือชื่อแบงค์ฮะสล็อตแบงค์เนี่ยอ่า
แต่เพื่อนเนี่ยหรือว่าน้องเนี่ยจะเรียกพี่สิว
สิวนี่ไม่ได้มาจากเรื่องของการเป็นสิวที่หน้าอะไรอย่างนี้นะครับ
มาจากชื่อชื่อของท่านชื่อแรกเนี่ยฮะ

ก็จะเรียกกันสิวพี่สิวพี่สิวสารวัตรสิวเนี่ยนะครับ
ในคืนวันนั้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุนะครับตามรายงานที่ได้มานะครับ
สารวัตรสิวได้รับการชักชวนจากพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
ภูมิกับการกองกับการสองตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา
เพราะว่าสารวัตรสิวเนี่ยท่านเป็น สารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกับการหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าท่านวชิราเนี่ยจะเป็นผู้กำกับการกองกับสองบกทลนะฮะ
ให้ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันที่ พื้นที่ของกำนันนก
ลักษณะเหมือนสำนักงานบริษัทหรือว่าเป็นที่พักด้วยเนี่ยนะครับ
เป็นงานเลี้ยงประจำเดือนก็เลยเดินทางออกจากบ้านพักไปถึงบ้านของกำนันนกเนี่ย
ประมาณสองทุ่มหกกันยายนนี่ฮะพอไปถึงนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจะมีการจัดโต๊ะกินเลี้ยงเอาไว้ เป็นโต๊ะ
แบบนี้เขาก็เรียกโต๊ะจีนนั่นแหละนะฮะแต่ว่าแบ่งเป็นสองโซนนะครับ
อยู่หน้าพื้นที่ส่วนที่เป็นออฟฟิศของกำนันนก
ก็ฝั่งซ้ายจะเอาโต๊ะเนี่ยมาเรียงต่อกันยาวเป็นโต๊ะของแขกที่มาร่วมงาน
ส่วนฝั่งขวามีโต๊ะกลมโต๊ะเดียวโต๊ะจีนโต๊ะเดียวนะฮะ
โต๊ะกลมโต๊ะเดียวตรงนี้เป็นโต๊ะประธานนะฮะก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั่งตรงนี้นะครับ
โดยโต๊ะประธานดูโต๊ะประธานก่อนนะครับ ผู้ที่นั่งโต๊ะประธานนะฮะ
จะมีพันตมตรีศิวกรหรือสารวัตรสิว จะนั่งหันหลังให้กับเวทีนะครับ
มีพันตำรวจโทวสิน นะฮะ ซึ่ง พันตำรวจโทวสินเนี่ยเป็นคนที่บาดเจ็บ โดนกระสุนลูกหลงนะครับ
เพราะว่าหน่องท่าผาเนี่ยมายิงสารสิวนะครับ พันตำรวจโทวสินเป็นรองผู้กำกับการสองของ ตำรวจทางหลวงนะฮะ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
ก็ชวนมานะครับ มีดาบตำรวจมีดาบตำรวจชนานัท วุฒิยากรผู้บังคับหมู่ตำรวจทางหลวง
พันตมตรีนรงพิทักษ์ฉนวนสารวัตรฝ่ายอำนวยการ
กองกำกับการสองตำรวจทางหลวง ทางหลวงเยอะเลยนะ

แล้วก็มีจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาผู้บังคับหมู่สายตำรวจทางสายผู้บังคับหมู่สายตรวจทางหลวงหนึ่ง
อยู่ร่วมโต๊ะตรงนี้ด้วยแต่ว่าจะคอยทำหน้าที่ชงเครื่องดื่มให้

ว่าจะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้นี่แหละ
ก็อย่างที่บอกว่าทางสารวัตรสิวเนี่ยก็ถูกกำนันนกเนี่ย
เขาขอให้ช่วยย้ายจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ให้หน่อย อ่า
จากเวรวิทยุเนี่ยมาอยู่สายตรวจจักรยานยนต์
แต่สารวัสสิวเนี่ยไม่ทำให้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายของเวทีนะครับ
เป็นส่วนของแขกผู้มาร่วมงานกำนันนกเนี่ยนั่งหัวโต๊ะ
มีตำรวจระดับสารวัตรอยู่สองนายนะฮะแล้วมีชั้นประทวนนั่งอยู่นะครับ
มีทั้งจากทางหลวงสพกำแพงแสนบกปทศก็มาสพบ้านเผือกก็มา
รวมสองโต๊ะเนี่ยตำรวจมากถึงยี่สิบกว่านาย เป็นระดับภูมิกับสามนาย
รองภูมิกับหนึ่งนายสารวัตรสี่นายตำรวจระดับผู้กอง
และชั้นประทวนอีกสิบสองนาย ดูสิ โอ้โห ทางหลวงเยอะมากเลยนะคะ
คือแปลว่ากำนันนี่จะสนิทกับตำรวจทางหลวงเหรอคะ อ๋อ มีรถบรรทุกอยู่ร้อยคันอะ
ก็เลยสนิทเหรอคะ ก็นี่ไงมันก็เลยต้องขยายผลกันว่าโอ้
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าอ่า
นอกจากเรื่องขอย้ายหลานแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอ่า
อย่ามาตรวจอย่ามาจับรถบรรทุกอะไรเขาด้วยมันรายงานข่าวมันยังมีหลายอย่าง
นะฮะทุกผู้ชมครับ ท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ
ทำไมกำนันนกไม่นั่งโต๊ะประธานใช่ไหมอ่า
ขอดูภาพผังหน่อย กำนันนกนั่งหัวโต๊ะใช่ไหมคะ?
ใช่แต่ทีแรกเนี่ยมีข่าวว่ากำนันนกเนี่ย
ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะประธานโต๊ะเดียวนั่นแหละ อ่า
สิวก็นั่งโต๊ะนี้ นะ อ่าแต่จังหวะที่มีปัญหากันอะ เหมือนกับ ค่ะหนีตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า
ช่วงที่มีปัญหากันว่าขอย้ายแล้วไม่ย้ายไม่ย้ายให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสารวัตรสิวท่านเป็นตำรวจที่ตรง
ฉิน แล้วท่านเพิ่งย้ายมาย้ายมาเพื่อปราบส่วยสติ๊กเกอร์เลยด้วยซ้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
ไม่พอใจอยู่เนี่ยค่ะก็เลยกลับมาแล้วก็มานั่งตรงจุดที่กำนันนกเนี่ย
เคยนั่งตรงนี้อยู่ ในคืนวันเกิดเหตุนะ เราได้ข้อมูลก่อนเกิดเหตุนะครับ
ที่โต๊ะประธานเนี่ยกำนันนกเนี่ยนั่งใกล้กับสารวัสสิวนะฮะในตอนแรกนะฮะ
ซึ่งนั่งหันหลังให้กับเวทีส่วนอีกโต๊ะของผู้ร่วมงานนะครับ
มีตำรวจจากกองแบบการสองทางหลวงแล้วก็ลูกน้องของกำนันนก
รวมถึงหน่องท่าผามือยิงเป็นลูกน้องของกำนันนกเนี่ย
นั่งรวมอยู่ด้วยอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะฮะ ระหว่างที่นั่งรับประทานอาหาร
ดื่มสุราพูดคุยกันอยู่เนี่ยจากสองทุ่มก็มาถึงประมาณสามทุ่ม
คนในโต๊ะบอกว่าได้ยินพันตำรวจโทศิวกร หรือว่าสารวัตรสิวคุยกับกำนันนก
นะโดยกำนันนกเนี่ยมาคุยเรื่องที่ต้องการให้สารวัตรสิว
ช่วยสับเปลี่ยนตำแหน่งหลานเขยคือจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์
ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวจากสายตรวจรถวิทยุ
มาเป็นสายตรวจจักรยานยนต์ เนื่องจากสายตรวจรถวิทยุเนี่ย
เวลาพักผ่อนมันจะไม่แน่นอนค่ะอ่าเพราะว่ามันต้องมีรถขับ
นำขบวนนายหรือต้องมีภารกิจนายจะไปไหนอะไรยังไง
เป็นรถแบบรถยนต์แล้วมีวิทยุ เป็นสายตรวจแบบนั้นเนี่ย
คือมันไม่แน่นอนบางทีทำงานแบบเจ็ดวัน
ไม่รู้จะหยุดวันไหนนายจะไปไหนก็ต้องนำไปอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นสายตรวจจักรยานยนต์เนี่ยมันจะมีเวลาพักที่แน่ชัด
ที่แน่นอนมากกว่าเลยจะขอย้ายหลานเขย
แต่พันโนตรีศิวกรปฏิเสธ บอกว่าเดี๋ยวต้องรอ ให้มีตำแหน่งว่างก่อน
อ่าต้องรอการเกษียณหรือว่าการโยกย้ายให้มีตำแหน่งว่างก่อน
ทำให้กำนันนกไม่พอใจนะฮะ คือนอกจากไม่พอใจที่ไม่ยอมย้ายหลานเขยให้แล้วเนี่ย
ยังไม่พอใจลักษณะเสียหน้า เพราะคนในงานเยอะ อ่า ค่ะ
แล้วขอแล้วไม่ได้ เหมือนโดนหักหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
กำนันนกก็เลยพูดขึ้นมาลักษณะไม่พอใจ บอกขอมันคนเดียวมันเป็นหลานผม
แต่สารวัตรสิวก็ยังปฏิเสธอยู่ ทำให้กำนันนกไม่พอใจถึงขั้นลุกขึ้นยืนนะฮะ
ทีแรกอยู่โต๊ะเดียวกันนะตรงโต๊ะประธานกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ลุกขึ้นยืนแล้วตบโต๊ะนะครับก่อนจะย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วไปนั่งอยู่หัวโต๊ะของโต๊ะยาวที่เป็นโต๊ะที่มีผู้มาร่วมงาน
นี่ซึ่งตรงนี้จะมีหน่องท่าผาลูกน้องเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
ตรงโต๊ะฝั่งซ้าย หลังจากนั้นสารวัตรสิว
แล้วก็จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์หลานเขยของกำนันนก
พอเห็นกำนันนกเนี่ย ไม่พอใจก็พากันเดินไปหากำนันนก
ที่โต๊ะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็พยายามจะขอโทษ
ตรงนี้นะฮะสุดท้ายเนี่ยตามรายงานบอกมีการดวนเหล้ากันด้วยนะ
มีการดวนเล่ากันระหว่างกำนันนกกับสารวัตรสิว
เรียกว่าดวนกันแบบแก้วต่อแก้วแก้วต่อแก้ว นี่นะฮะ
แต่พอดวนไปแล้วเนี่ย กำนันนกก็ ดวลเหล้าสู้ไม่ได้
ก็เลยไล่ให้สารวัสสิวเนี่ยกลับไปนั่งโต๊ะเดิม
โดยสารวัสสิวเนี่ยพอเดินกลับไปนั่งโต๊ะเดิมเนี่ย
ก็ไปนั่งลงตรงเก้าอี้เป็นเก้าอี้ในส่วนของกำนันนก
ที่เคยนั่งอยู่ก่อนหน้านี้ อ่า ขณะเดียวกันเนี่ย ค่ะ
หลานเขยของกำนันนกนะครับ ก็ได้นั่งคุยกับกำนันนกอยู่อีกคู่หนึ่ง อ่า
ค่ะแล้วเดินกลับไปที่โต๊ะอ่าทีเนี้ยไปไหว้อำลาค่ะ
แล้วออกจากโต๊ะแล้วก็ไปที่ลานจอดรถแล้วก็กลับก่อน ค่ะเออ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากนั้นแค่ห้านาทีเองนะคะ แค่ห้านาทีเนี่ย
หน่องท่าผาที่เป็นมือปืนก็ลุกจากโต๊ะเลย แล้วเดินเข้าไปยืนทางด้านข้างของสารวัตรสิวอะค่ะ
ห่างกันแค่แบบหนึ่งช่วงแขนคือเมตรเดียวนะคะ แล้วหันไปถามกำนันนกว่า
ใช่คนนี้ไหม กำนันนกหันมาแล้วพยักหน้า
เท่านั้นแหละหน่องยกปืนขึ้นมาไม่รู้ว่าปืนอะไรนะคะ
ด้วยมือข้างขวาแล้วจ่อยิงไปที่สารวัตรสิวห้านัดค่ะ
กระสุนอีกสองนัดเนี่ยฉลบไปถูกพันตำรวจโทวสิน
พันปีที่นั่งอยู่ข้างๆได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่สารวัตรสิวล้มฟุบไปเนี่ยนะคะ
น้องก็เดินหายไปเลยเขาบอกว่า
เดินหายไปแบบไม่มีใครสังเกต
แต่ถ้ากระสุนปืนมันออกมาห้านัดเข้าสารวัตรสิว
นัดเข้าพันตำรวจโทวสินครับ
แปลว่าเสียงปืนต้องลั่นออกมาเจ็ดนัด
ด้วยสัญชาตญาณตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเกือบยี่สิบนายเนี่ย
แหมคือยังไงอะหน่องสามารถเดินหายไป

เราก็พยายามไล่สอบถามนะฮะ เราได้คุยกับจ่าสิบตำรวจ พิสิทธิ์ชิวปรีชานะครับ
ซึ่งก็เป็นลูกน้องของสารวัตรสิว

ว่าเอ๊ะตกลงแล้วในงานวันนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าตามรายงานที่ออกมานะฮะ
จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์หรือว่าจ่าอาร์ตนะครับ
บอกกับเรานะครับว่าชนวนเหตุในวันนั้นเนี่ย
ไม่ได้มาจากเรื่องการขอโยกย้ายตำแหน่ง
เรื่องสายตรวจรถยนต์ของเขาไปเป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์นะ

น่าจะขัดกันเรื่องอื่นมากกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของเขาเลย
เพราะเรื่องการขอย้ายตำแหน่งของเขาเนี่ย
เขาได้คุยกับสารวัตรสิวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งสารวัสสิวก็รับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะอนุมัติให้
แต่ให้รอเดือนหน้าก็คือตุลาคม
เพราะจะมีตำแหน่งว่างจากการเกษียณ
ซึ่งยังไงเนี่ยก็คงจะย้ายได้อยู่แล้ว

อันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าคือวันนั้นน่ะ
คือ สารวัตรมากำนันมานั่งอยู่อะคุยกันเป็นชั่วโมงแล้ว
แล้วคือตอนที่เริ่มคุยเรื่องเนี้ย
คือก่อนหน้านี้ก็คุยกับสารวัตรแล้วสารวัตรก็อนุมัติแล้ว
รอเดือนหน้า สารวัตรก็อนุมัติให้ผมเป็นเดือนหน้า

แล้วมันไม่ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อที่ทำให้เป็นชนวนได้เลย

เรื่องนี้เขาพูดกันแล้วเขาก็โอเคตกลงเดี๋ยวผมจัดการให้
ก็คือว่ามันก็ยิ้ม happy กันแล้วแล้วก็แล้วก็กินกันต่อ

แล้วไปนั่งคุยกันต่อเรื่องอื่นสเปซละ

แล้วมันไปขัดไปขัดกับเรื่องอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เขาคุยกันอีกเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย

ทางจ่าอาร์ตก็ยังบอกนะครับบอกว่าจริงแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นหลานไม่ได้เป็นญาติกับกำนันนกด้วยนะฮะ

ไม่ได้เป็นหลานเขยเลยด้วยแต่ว่าพ่อตาของเขาเนี่ยเป็นเครือญาติกับแม่ของกำนันนก
มีนามสกุลเดียวกันแต่ว่าไม่ได้สนิทกันเป็นแค่แบบเครือญาติห่าง
กำนันนกมาบอกว่าตัวเขาเป็นหลานเนี่ยเพราะต้องการให้สารวัสสิวเนี่ยอนุมัติโยกย้ายให้ก็เท่านั้นเอง

แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวแล้วก็จังหวะนั้นเขาก็เดินออกมาก่อนแล้ว
ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยหลายอย่างจริงๆนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมันมันเรื่องอะไรกันแน่

เรื่องโยกย้ายแต่เขาเจ้าตัวหรือว่าคนที่อยู่ในนั้นเขาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นคนก็พูดคำว่าสวยขึ้นมาเยอะว่า เอ๊ะมันมีเรื่องสวยเข้ามาเกี่ยวข้องไหม อืม
แล้วการที่วิสามันฆาตกรรมหนองท่าผาเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่การยิงต่อสู้กันแล้วเลยจำเป็นต้องวิสามันฆาตกรรมหรือเปล่า
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊กอะค่ะ ก็เปิดเผยความคืบหน้าคดีหนองท่าผาลูกน้องคนสนิทกำนันนกที่เป็นคนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรสิวจนเสียชีวิตแล้วก็มีตำรวจอีกหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ
ทางการสืบสวนเนี่ยคดีนี้อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไป
ว่ามันแบ่งเป็นสามส่วนสามประเด็นใช่ไหมคะ

อันนี้ผบตรเป็นคนสั่งโอนให้กองปราบเป็นหัวหน้าคณะทำงานสอบสวน

ซึ่งก็จะมีผู้บัญชาการ กองปราบเป็นผู้ดูแลกำกับในการรวบรวมข้อมูลในสำนวนด้วย
ก็จะเป็นหน้าที่ของภูทรภาคเจ็ดก็คือตำรวจในพื้นที่นั่นแหละ
บิ๊กโจ๊กย้ำตรงนี้ว่าไม่ได้เป็นการฆ่าตัดตอน
เจ้าหน้าที่ทำตามกระบวนการเพราะผู้ต้องหามีปืนและต่อสู้
ส่วนกรณีที่สามก็คือกรณีในพื้นที่ของนครปฐม
คือตำรวจในจังหวัดนครปฐมกระทำผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้า
พรุ่งนี้จะสอบปากคำตำรวจอีก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นายที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตำรวจที่อยู่นอกงานอีก หกถึงเจ็ด นาย
สืบหาว่าใครเป็นผู้สั่งการให้ยิง
และจะแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยนะคะ

แต่สำคัญตรงที่ว่ามันต้องไล่สืบหาข้อมูลที่ถูกทำลายไป
แล้วก็พยานหลักฐานว่ามีตำรวจไปเกี่ยวข้องด้วยไหม
ส่วนตัวเนี่ยบิ๊กโจ๊กมองว่า เมื่อมีการกระทำความผิด

ถ้าโกหกแล้วจับไม่ได้ตามหลักการก็จะไม่มีความผิด
แต่ถ้าโกหกแล้วจับได้นั่นเข้าข่ายมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทันทีนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้จะไปไล่ตรวจสอบอย่างละเอียด
ว่ามีใครเกี่ยวข้องและอำนวยความสะดวกให้หรือเปล่า
ข้อมูลทางโทรศัพท์ก็เก็บมาแล้วด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกลบไปคืนได้เลยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กได้มีการสักถามตำรวจบางนายแล้ว

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กบอกมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะ

คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยเอาต้นเรื่องก่อนเลยละกัน
ถ้าตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นและเข้าไปเกี่ยวข้อง
มันจะไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นตั้งแต่แรก
ส่วนตัวมองว่าตำรวจหลายนายจบมาจากโรงเรียนที่มีเกียรติ
แต่ต้องมาเดินตามหลังผู้ไม่มีความรู้
ที่คนร้ายฮึกเหิมได้ขนาดนี้เนี่ย เพราะมัน มีคนให้ ท้ายค่ะ อ๋อท่านท่านคุยท่านผบตร อันนี้อันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับนะแต่ว่าผมก็เชื่อมั่นว่า คำว่าผู้มี
พลนะฮะผมต้องเรียกว่า ถ้าผู้การผู้กำกับเข้มแข็งนะฮะเรื่องนี้ไม่มีเกิดนะครับนะถ้าตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเจ้าที่รัฐ
ไม่ลงมาร่วมเขาด้วยเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่มีเกิดนะครับเหมือนกันนะครับ นะ ตำรวจหลายคนนะครับนะจบ มาจากโรงเรียนนะครับ
แต่ต้องมาเป็นลูกน้องนะครับ
คนซึ่งไม่มีความรู้เลยนะครับ
ต้องมาเดินตามหลังเขา นะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ต้องเรียนตรงว่า
วันนี้ผู้การผู้กำกับทุกที่นะครับ
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องเน้นย้ำกำชับย้ำเตือนกันนะครับ
ส่วนการสอบปากคำตำรวจในวันพรุ่งนี้

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะไม่หยุดแค่เท่านี้
จะไปไล่ตรวจสอบกรณีหลานชายกำนันนกที่เป็นตำรวจด้วยเหมือนกัน
ซึ่งความจริงจะปรากฏใน สองถึงสาม วันนี้แหละ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจหลายนายยังให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงค่ะ
เดี๋ยวจะไล่จากกำนันนกนะครับ
ไปถึง ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับกำนันนกทั้งหมด

วันนี้ถือโอกาสต้องต้องล้างบางเสียทีนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ
ก็จะไม่ได้หยุดอยู่คดีนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไล่จากตัวกำนันนกนะครับ
แล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ
เราต้องล้างบางเสียทีนะ ชื่อนี้ฟังมานานแล้วนะครับนะนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการทำลายหลักฐานหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บ

เอ้าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดถูกทำลาย
ทงเวทีโต๊ะจีนถูกย้ายหมดเลย

ผ้าคลุมเก้าอี้ที่มีคราบเลือดติดอยู่เท่านั้นเอง
แม่มันหายไปไหนได้ว่องไวขนาดนั้น
นี่นี่เจอแค่นี้ค่ะผ้าคลุมเปื้อนเลือด
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครย้ายอะ
แล้วตำรวจไปร่วมงานตั้งยี่สิบกว่าคน
ไม่มีใครที่จะสามารถหยุดทำตามกระบวนการได้เลยเหรอว่า
ห้ามเคลื่อนย้ายห้ามอะไรมันมันเกิดอะไรกันขึ้น
ทีนี้พอตำรวจสั่งให้เจ้าของร้านโต๊ะจีน
นำโต๊ะกลับมาตั้งไว้เหมือนเดิมเนี่ยปรากฏว่า
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะที่เป็นผ้าปูสีเหลืองอะ อ่า
โต๊ะใหม่กริ๊บเลยผ้าปูก็ชุดใหม่
ไม่มีคราบลงคราบเลือดอะไรเลย
คือความจริงตำรวจระดับภูมิกับรองภูมิกับ
พอมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นต้องรู้แล้วใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง
ในการพยานหลักฐานต่างต้องกันพื้นที่ห้ามใครเข้ามายุ่งเข้ามาเคลื่อนย้ายอะไร

คือจริงแทบไม่ต้องรอให้ตำรวจในพื้นที่แบบรีบลงมาเลยได้
เพราะตรงนั้นตำรวจอยู่กันแบบลึ่มขนาดนั้นอะ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านโต๊ะจีนค่ะ

เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
เข้าใจว่ายิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองกัน

แต่เขายืนยันแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครทำลายหลักฐานนะ

จะตอบคำถามได้ดีที่สุดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าจะพูดตรงกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ นั่นน่ะ
สิ่งที่สังคมแล้วก็ประชาชนอยากรู้ที่สุดก็คือ

ไปรับสวยอะไรหรือเปล่า
แล้ว ไอ้เรื่อง จะขอโยกย้ายอะไรพวกนี้เนี่ยมัน แหมไปไกลจากหลายพื้นที่
เป็นเรื่องจริงหรือแค่หยิบยกอ้างขึ้นมาซึ่งเรา

เพราะเราไม่ได้ไปนั่งกินด้วยเนาะวันนั้นอะ อ่า

เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการคลี่คลายคดีนะครับ

ที่ไปร่วมงานเลี้ยงโต๊ะจีนบ้านกำนันนก
ให้เข้ามาที่ส่วนกลางเลยนะครับ
โดยพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยคำสั่ง ของผบตรพลตำรวจเอกกิติดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ที่สั่งให้ตำรวจ ยี่สิบห้า นายมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือสปกตรพร้อมกำชับให้เจรตำรวจเนี่ย
มาตรวจสอบหาสาเหตุความเกี่ยวข้องของตำรวจที่ไปร่วมในงาน
รวมถึงสาเหตุที่มีการปล่อยให้คนทำผิดหลบหนี
มีการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
โดยตรวจสอบข้อเท็จจริงรายละเอียดให้แยกเป็นรายบุคคล
แล้วรวบรวมข้อเท็จจริงให้ครบทุกมิติ
หากพบว่าตำรวจนายไหนมีความผิดทั้งอาญาหรือวินัย
ให้ดำเนินการเด็ดขาดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
เทือนขวัญประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็มีความยุ่งยากซับซ้อน
ประกอบกับผู้ต้องหาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมีอิทธิพลในพื้นที่
พบตรจึงสั่งการให้โอนคดีอาญาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทำคดีนี้นะครับ
คดีของกำนันนกและหากตรวจพบความผิดอื่น
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย รวมทั้งขยายผลดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องด้วย
พร้อมกับกำชับให้ตำรวจไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
ลักษณะเข้าข่ายที่จะมีผลนำไปกล่าวอ้างในลักษณะไม่สมควร
โดยกำชับให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องสอดส่องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด
นี่ผบตรสั่งการล่าสุดวันนี้นะฮะ ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของการตามตัวหน่องท่าผานะคะ
ต้องบอกว่า สามสิบสอง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบห้า นาทีค่ะในการไล่ล่าตัวหน่องท่าผา
ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยหน่องจะไปจนมุมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ฉากยิงต่อสู้ตำรวจแล้วก็ถูกวิสามันฆาตกรรมในที่สุดนะคะ
ถ้าเรานับจากวันเกิดเหตุก็คือหกกันยายนสามทุ่ม
นายธนันชัยหมั่นมากหรือว่าหน่องท่าผา
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดียิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว
หรือว่าสารวัตรแบงค์หรือสารวัตรสิวนี่แหละ
ที่เป็นตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกเนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จหน่องไปไหนที่เขาบอกว่า
หน่องอาศัยช่วงเวลาอะไรไม่รู้เดินหายไปแบบไม่มีใครสังเกต
น่องขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวแล้วหนีไปค่ะ
องขึ้นฟอร์จูเนอร์สีขาวขับออกจากบ้านกำนันนก
แล้วไปเปลี่ยนรถเป็นกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาว
หลังจากนั้นขับตระเวนไปในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
แล้วก็กาญจนบุรีกว่า สามสิบสอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ
จนกระทั่งตำรวจได้ข้อมูลมาว่าน่องเนี่ยไปหลบอยู่ที่โรงทูบร้าง
ซอยเทศบาลพระแท่นสายเจ็ดหลังวัดพระแท่นดงรัง
อำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
จุดนี้เนี่ยห่างจากบ้านกำนันนก สี่สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ
ตีห้าสี่สิบห้านาทีเช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจวิสามันฆาตกรรมหนองท่าผา
หลังจากที่หน่องเนี่ยตัดสินใจยิงต่อสู้กับตำรวจ
ตรวจสอบสภาพศพของนายหน่องเนี่ยนะคะ
มีแผลถูกยิงเข้าหน้าอกสองนัดซ้ายกับขวา
ข้างลำตัวอีกหนึ่งนัดแล้วก็คออีกหนึ่งนัด
มีอาวุธปืนตกอยู่ที่มือข้างขวา
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างรถกระบะสีขาวฝั่งประตูคนขับ
มีรถเจ้าหน้าที่สีบรอนจอดประกบด้านหลัง
ซึ่งประตูหน้าด้านฝั่งขวาเนี่ยมีรอยกระสุนสองรู
แล้วก็ประตูหลังฝั่งขวามีรอยกระสุนอีกหนึ่งรู

รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษ

เห็นว่าน่องเปิดกระจกรถนอนหลับอยู่
เพราะมันตีห้าครึ่งมันเช้ามืดไงพี่อุ๋ย
ตำรวจเลยแสดงตัวเรียกให้หน่องลงมาจากรถ

ทำให้ในหน่องเสียชีวิตค่ะ รถเนี่ยจอดอยู่แล้วก็เปิดกระจกอยู่ ส่วนหนึ่ง
ก็นอนในรถแต่เมื่อตำรวจไปเนี่ย ก็เชื่อว่าเพราะกระจกมันเปิดอยู่ก็เคาะ เรียกให้ให้ออกมา แต่
บ้างนะครับ นอกจากนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วย
นะคะว่าตอนสามทุ่มสามสิบห้านาทีซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำนันนกกับหน่องเนี่ยหลบหนีหลังก่อ
ตุ คือเหมือนหนีกันมาเป็นขบวนเลยค่ะ คันแรกเห็นบอกว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนำหน้ามาก่อน จากนั้นก็เป็นฟอร์จูเนอร์สีขาว
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถของหน่องก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นรถกระบะ
ขับตามมาแล้วมีรถตำรวจทางหลวงตามมา
ตามด้วย เอส ยู วี คันหนึ่งค่ะ
มีอยู่คันเดียวแหละที่มันเป็นรถสีขาวก็คือฟอร์จูเนอร์ฝากระโปรงดำ
ตำรวจมีรถตำรวจในพื้นที่นามคันหน้า
แล้วก็รถตำรวจทางหลวงปิดตูด แล้วหลังจากนั้นมาก็จะมีรถ เอส ยู วี สีขาว
วิ่งมีประมาณสามสี่คัน อืมหลังมาทีหลัง อืม
ไม่ได้บอกมาระบุไม่ได้ว่ารถใครเป็นรถใครแต่คิดสันนิษฐานว่าคันแรกน่าจะเป็นรถกำนัน
ค่ะ งั้นคงจะไม่มีรถตำรวจนำขบวนให้หรอก หลังจากก่อเหตุเสร็จใช่ไหม ใช่สามทุ่มกว่า
แหม่ข้อมูลที่ได้จากพยานนี่ มันใกล้เคียงมากๆกับที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษติดตามตัวในหน่องพูดออกมานะคะ ครับ
บอกรู้หมดแล้วว่ามีใครช่วยเหลือในการหลบหนีในหน่องแล้วก็กำนันนกบ้าง ซึ่งสามทุ่มสี่สิบหกนาทีค่ะ
เราได้ภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพฟอร์จูเนอร์สีขาวขับไปตามเส้นทางถนนตากล้องวัดละมุด นี่ค่ะ
เขาบอกว่าขับรถผ่านจุดนี้ด้วยความเร็วฟอร์จูเนอร์สีขาวน่าจะเป็นรถของน้องที่ขับหนีออกมาตอนแรก อืม
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกระบะ ทีนี้เพื่อให้การคลี่คลายคดีมันมีความโปร่งใสนะคะ
เพราะมันมีข้อคอรหาเยอะมากครับพบตรอย่างที่บอกสั่งโยกย้ายตำรวจเลย
โยกออกไปก่อนเลย ยี่สิบห้า นายที่ไปร่วมงานเลี้ยงนี้ แล้วให้จเรตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง
พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกคำสั่งล่าสุดของผบตรนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ย้ายข้าราชการตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายไปช่วยราชการที่สปกตรหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วกำชับให้เจรตำรวจเนี่ยตรวจสอบสาเหตุความเกี่ยวข้อง ที่เข้าไปร่วมในงาน
ทีนี้จากคำให้การของพยานอย่างที่บอกอะค่ะ
ทุ่มห้าสิบสองนาทีมีภาพวงจรปิดอีกคลิปหนึ่งนะคะ
หลังจากที่หน่องก่อเหตุยิงสารวัตรสิวแล้วเนี่ย
ก็ขับรถออกมาจากบริษัทของกำนันนก

แล้วก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของกำนันนก

หลังจากนั้นทั้งหมดก็ขับรถออกจากบ้านกำนันนก
ผ่านเส้นทางถนนตากล้องวัดละมุด

นัดกันว่าจะไปรวมตัวกันที่บ้านของหน่อง
ที่ราชบุรีในตอนแรก ทีม
เรายังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพหลังจากที่นายหน่องขับกระบะหลบหนีจากบ้านที่อำเภอ
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีใช้เส้นทาง
ดินแดงจังหวัดนครปฐมแล้วก็มุ่งหน้าเข้าอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญ
จนบุรีนะคะ ดูวงจรปิดต่ออีกนิดนึงนะคะ ตอนตีสองห้าสิบนาทีค่ะ
ที่ถนนท่าเรือพระแท่นดงรัง

ไม่มีรถตามไม่มีรถนำ ตีสามสิบแปดนาทีกระบะคันนี้ขับไปเรื่อยๆจนถึงซอยเทศบาลพระแท่นสายเจ็ด
แล้วก็มุ่งหน้าไปในที่เกิดเหตุ ส่วนอีกมุมนึงค่ะ
ตีสามสิบเก้านาทีเป็นวงจรปิดที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดห่างจากจุดเกิดเหตุแค่กิโลครึ่งเท่านั้นเองนะคะ
เป็นภาพรถในหน่องเลี้ยวซ้ายเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
ก็คือตรงโรงทูบร้างอะค่ะ ครับเนี่ย จังหวะนี้เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ว
เพื่อไปจอดนอนพักหลับ แล้วตีสี่สิบแปดนาทีหนึ่งชั่วโมงให้หลังค่ะ
ก็จะเห็นขบวนรถเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดวิสามัญขับตามเข้าไปนี่มาแล้วคันที่หนึ่ง
ตามด้วยคันที่สอง สาม รวมทั้งหมด สี่คันนะคะ
นี่ค่ะเลี้ยวตามเข้าไปแล้วหนึ่งคันสองคัน สามคันแล้วก็สี่คัน
นี่ค่ะ หลังจากนั้นตีห้าครึ่งก็มีรายงานออกมานะคะว่า
หนองท่าผาถูกวิสามัญฆาตกรรมแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมลองดูภาพมุมสูงกันหน่อยนะคะ
ในรัศมีสองกิโลเมตรเนี่ยตรงโรงงานทูบร้างตรงนี้
ไม่มีบ้านคนอยู่เลยนะคะ ถนนทางเข้าเองก็ไม่มีไฟส่องสว่างด้วย ครับ
ซึ่งจุดที่หน่องถูกยิงเนี่ยอยู่ด้านหน้าทางเข้าอาคารเลยค่ะ
โดยจุดตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเคยเป็นโรงงานผลิตทูบ
พื้นที่รอบทางด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นไร่อ้อย
ส่วนขวาเนี่ย เป็นสุสานฝังศพ และด้านหลังคือวนอุทยานพระแท่นดงรัง
คือมันไม่มีบ้านคนเลยค่ะ เป็นที่เปลี่ยวโดยสิ้นเชิง อ่า อ่า
ถามชาวบ้านในพื้นที่ คือชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเคยเป็นโรงงานผลิตธูป ครับ
แต่เขาเลิกกิจการไปสามปีแล้วก็เลยไม่มีคนเข้าออกที่นั่นเลย
ที่เป็นอำเภอติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแค่สามสิบกิโลเมตร
เป็นไปได้ว่าหน่องอาจจะมาจอดรถพักตรงนี้เพื่อที่จะหนีต่อไป

คุยกับกู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิจุดท่ามะกาก็บอกนะคะว่า
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม
พอไปถึงก็เห็นว่าคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
นอนตายอยู่ริมประตูรถกระบะของตัวเอง
ซึ่งตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่หลายสิบรายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย
ก็เห็นก็เห็นมีแค่รอยกระสุนปืนที่ประตูรถตำรวจสามรูเท่านั้นเองค่ะ ศพนอนอยู่ข้างรถครับแล้ว
ก็มี ถูกอาวุธปืนยิงที่หน้าอกสองข้างครับ แล้วก็ที่
คอแล้วก็ที่ปาก แล้วก็สภาพศพยังยังนิ่มอยู่เลยครับ ใช่ครับ ก็คือตายใหม่ๆเลย คือหนองท่าผาเนี่ย
เขาก็จะเป็นคนในพื้นที่ราชบุรี กาญจนบุรีเขาจะตะเวนอยู่แถวนี้ด้วย

แล้วก็ไปนครปฐมที่กำนันนกลูกพี่เขาอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่การหลบหนีเนี่ยเขาก็เลยจะมุ่งไปอยู่แถวนี้
เพราะเขาจะรู้ว่าเขาจะไปมุมไหนแบบไหนอย่างไร

สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปอยู่ตรงจุดนี้

คำถามคือว่าเอ๊ะ พอ หน่องท่าผาตายไปแล้วอย่างนี้เนี่ย
จะมีคนซัดทอดไปถึงกำนันนกไหมล่ะ

ที่บอกว่าหันไปถามว่าคนนี้ใช่ไหมแล้วพยักหน้าให้เนี่ยอ่า
คือแล้วถ้าก็กำนันนกเขาปฏิเสธ

โจ๊กบอกพยานแวดล้อมประจักษ์พยานต่างเนี่ย

หรือยังไงหรือตำรวจที่อยู่ในโต๊ะนั้นเขามองเห็น เอา

เจ้าของโต๊ะจีนที่อยู่ห่างออกไปห้าเมตรบอกเสียงดังไม่ได้ยินอะไรเลย
คือคือคนอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาต้องรู้ว่ามันมันมีพฤติกรรมอะไรยังไง

ใครเอาไป นะฮะใครเอาไปนะฮะแล้วใครเป็นคนโทรมาสั่งแม่บ้าน
ที่บ้านว่าให้ไปคือ โอ้โห อ้าว ไปเคลียร์
เป็นเราเนี่ย นึกจะแบบเอาไปทำลายเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปเคลียร์กล้องวงจรปิดลบทิ้งให้หมด
เราทำเป็นง่ายไหม ทำเองก็คงไม่ได้เนาะเจ้านายไม่ได้สั่ง
หรือเราจะทำเราจะรู้ไหมว่าเราต้องไปดึงเออนี่นะฮะ มันต้องทำยังไง
ท่านผู้ชมครับ พลโนตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ตอนนี้ท่านรักษารัชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจทางหลวงทั้งหมดเลย
ค่ะ นี่นะฮะท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนของตำรวจ
ที่ไปร่วมงานของบ้านกำนันนกทั้งหมดละตำรวจทางหลวงเนี่ยมีอยู่เก้านายนะมีตำรวจหน่วยอื่นๆด้วย

ความจริงแล้วมันก็คืองานเลี้ยงปกติ
นะฮะ แต่มันมี

เพราะเป็นเรื่องของการถูกหยามเกียรติกัน

กำนันนกเองแม้จะปฏิเสธ

น่องท่าผาเนี่ยไปยิงสารวัตรสิว

ต้องมีการสอบในทุกมิติ

จะขยายไปถึงธุรกิจต่างของกำนันนก

ปัจจุบันถึงมีเงินระดับระดับ
กว่าล้านได้ ค่ะ เรื่องนี้มันเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจ ตำรวจทุกหน่วยต้องช่วยกันเรื่องของการหยามศักดิ์ศรีไม่ให้เกียรติกันก็ กำนันอาจจะโตไวเกินไปหน่อยอายุยังน้อยวุฒิภาวะยังไม่ อ่าไม่ไม่ถึงกับผู้ใหญ่นะครับการตัดสินใจก็ไม่ดี

ส่วนที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดจังหวัดนครปฐมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
งาน เลี้ยงบ้านกำนันนก ในส่วนที่ไม่ใช่ตำรวจนะที่เป็นทั้งคนงานแล้วก็แม่บ้าน รวมเจ็ดคนด้วยกันนี่ฮะ วันนี้มาให้ตำรวจเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะ มีส่วนเนื้อเยื่อของกระพุ้งแก้ม ลายนิ้วมือต่างๆนะครับ

กับหลักฐานในคดีสารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิต

นักข่าวก็พยายามสอบถามคนงานนะครับ
ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรนะครับ

ตอนที่ถามว่าได้ยินเสียงปืนไหม พยักหน้าว่าได้ยินเสียงปืน
แต่ไม่เห็นเหตุการณ์เพราะเขาอยู่ด้านหลัง เลยได้ยินแต่เสียง
ส่วนเรื่องที่ว่ามีคนไปล้างคราบเลือดทำลายหลักฐานหรือไม่

อะไรยังไงในวันเกิดเหตุ วันเกิดเหตุพี่ตำแหน่ง วันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนไหม ได้ยินเสียงปืนไหมคะ
เราได้ยินเสียงปืนไหมเรามารู้เรื่องอีกทีว่ามีเหตุตอนไหนอะครับ
แล้วเราเห็นไหมว่าใครล้างคราบเลือดอะไรยังไงในวันเกิดเหตุ
วันนี้มีการเรียกตำรวจชั้นประทวนสามนายของสพมนครปฐม
ตำรวจกลุ่มนี้ยอมรับว่าในคืนวันเกิดเหตุไปบ้านกำนันนกจริง
แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว ไม่ได้ไปบ่อยด้วย
วันนั้นที่ไปเนี่ยเพราะหัวหน้าชวนให้ไปกินเลี้ยงเฉย
วันเกิดเหตุ ตอนได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ตำรวจสามนายนี้บอกว่ายังไงรู้ไหม บอกแตกตื่นหาที่หลบกันหมด ยังไงคะ
ก็เลยไม่ได้ไปช่วยเหลือค่ะอันนี้ตำรวจนะ
อ้าวก็ไม่ผิดเพราะมันไม่รู้ว่า หาที่หลบก็ถูกต้องเสียงปืนมันอยู่ไหนอะไร

แต่ไอ้หลังจากนั้นน่ะสิ หายไปไหนกันหมดนี่นะสิ อ่าใช่ค่ะ

เขาบอกว่าเขายืนยันว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาไม่เห็นกำนันนกกับสารวัตรสิว ที่ คุยอะไรกันเนี่ยนะ ค่ะ
แล้วหลังเกิดเรื่องก็ไม่เห็นมีใครทำลายหลักฐานด้วยอืม
แล้วกล้องวงจรปิดหายไปไหนอะ เออนั่นสิคะ
ตำรวจสามนายนี้บอกเขาก็ไม่รู้ ไม่ทราบเลยค่ะ
แล้ววันนั้นนะคะเราเห็นทาง ไม่รู้เลยครับผมหนีอย่างเดียว
มีคนพยายามทำลายหลักฐานไหมคะ ไม่ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริงๆครับ
พอได้ยินเสียงปืนแล้วเรายังไงต่อคะวันนั้น
คนก็กระจาย ไปฐานะ เป็นหัวหน้า นี่ไปในฐานะอะไร
หัวหน้าผมชวนไปเฉยๆครับ เขาบอกไหมว่าไปเพื่ออะไร?
หรือให้ไปกินเฉย ๆอืม ไปกินเฉยๆครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เห็นเลยครับ ใครทำลายหลักฐานไหมคะ
ล้องหายได้ยังไงอะ ไม่ทราบเลยครับ
ที่เกิดเหตุสามคนนะฮะหลังจากที่ไปเก็บหลักฐานต่าง

เพื่อให้ปากคำกับตำรวจในชุดของ
บิ๊กโจ๊กรองพบตรนะครับ

อีกสองคนเนี่ยมีหน้าที่ทำความสะอาด
วันเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนทุกคนนะฮะ

เขายังไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับทางนักข่าวนะ

ถ้าดูจากผังที่เมื่อกี้เราทำให้ดูเนาะ

หรือว่าหน่วยงานไหนมาร่วมงาน
เขาบอกว่าแหมไปไล่ดูแล้วเนี่ย
ตำรวจทางหลวงไปเยอะถึงเก้านายเลยนะ

แล้วก็แหม่กำนันนกเขามีธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ

เขาเลยบอกว่าเอ๊ะถ้าดูจากความเชื่อมโยงเนี่ย มันมีส่วยรถบรรทุกเกิด
มันมีการเจรจาหรือพูดคุยเรื่องสวยรถบรรทุกไหมถ้าบอกว่าปมสังหารไม่ใช่เรื่องการโยกย้ายญาติอะ

คือถ้าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะมิถุนายนจำได้ใช่ไหมคะว่าโอ้โหเรื่องสวยสติ๊กเกอร์

เป็นพระอาทิตย์สีแดงสีน้ำเงินมีเลขสีเลขห้าอะไรเนี่ย รู้เป็นข่าวดังเลย ตอนนั้น คุณวิโรจน์ก้าวไกลใช่ไหม ที่ออกมาเปิดเผยตอนนั้นอะ
ใช่ค่ะ พบตรก็ไล่สั่งตรวจสอบทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยและพื้นที่แรกคือที่ไหนจำกันได้ไหมคะ

ถมเพราะมันมีข้อมูลว่านครปฐมมีขบวนการส่วยสติกเกอร์
ตอนนั้นย้อนกลับไป สิบสอง เมษายนพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจร
ตำรวจแห่งชาติเนี่ยนำคณะทีมตรวจสอบสุ่มตรวจตามโรงพัก
แล้วก็กองกำกับการทางหลวงที่นครปฐมนะคะ ปรากฏว่ากองกำกับการสอง
ตำรวจทางหลวงจังหวัดนครปฐมเนี่ยเจอตำรวจชั้นประทวนสามนายปฏิบัติหน้าที่อยู่
แต่ผู้กำกับการรองผู้กำกับการและสารวัตรไม่มีใครอยู่เลยค่ะอ่า
หลังจากนั้นไม่นานสารวัสสิวย้ายไปสังกัดนี้นะคะ
ก็คือกองกำกับการสองทางหลวงแล้วก็เริ่มตรวจสอบแบบเอาจริงเอาจัง
กับสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุก เลยเป็นสาเหตุที่สารวัตรสิวถูกเรียก
ไม่ใช่ถูกเรียกเอาใหม่ ถูกเชิญไปกินเลี้ยง
เพื่อจะคุยกันเรื่องสวยกับกำนันนกหรือเปล่าอันนี้คนตั้งข้อสังเกตนะ
ส่วนคุณวิโรธค่ะอย่างที่บอกต้นเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ก็มาจากคุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรสสพรรคก้าวไกลนี่แหละที่มาแฉโพสต์ทวิตเตอร์
ก็วันนี้นะคะ ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะว่าได้รับการยืนยันมาว่า
พันธุ์ตำรวจตรีศิวกรเป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
กับรถบรรทุกน้ำหนักเกินแม้จะถูกกดดันจากตำรวจระดับสูงก็ไม่หวั่นไหว
กรณีนี้พบตรต้องให้ความเป็นธรรมกับพันตำรวจตรีศิวกร
และต้องสอบสวนขยายผลเอาผิดกับผู้บังคับบัญชาที่ผัวพันกับสวย
และซื้อขายตำแหน่งด้วย
ทวิตเอาไว้วันนี้บ่ายสามโมงสิบสามนาทีนะคะ ครับ
และมีการนำแชทไลน์ที่พันตำรวจตรีศิวกร
คุยกับประชาชนที่ให้เบาะแสเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย

พันตำรวจตรีศิวกรนครปฐมเห็นไหม ชื่อไลน์ ใช่นี่
ค่ะเดี๋ยวจัดการครับนี่มีคนส่งมาบอกขออนุญาต
ถามเรื่องรถป้ายที่โดนจับน้ำหนักที่วัดหัวถนนป้ายสอเจริญดี โดน อ่าเดี๋ยว
ข้างบนก่อนใช่ไหมขอดูข้างบนก่อนอย่าเพิ่งไหลไป
ข้างบนไม่มี อันที่อันใหญ่ใหญ่ใช่ไหมต่อจากรับทราบครับเนี่ย
เอ๊ะเมื่อกี้เขามีขยายใหญ่เนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวจัดการครับ
ตรงก่อนเดี๋ยวจัดการครับที่เหมือนกับเป็นการตอบอะตอบคำถามอันนั้นใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มแบกกันอีกแล้ว นี่เขาเขาเขาคงจะส่งข้อความทิ้งมาไว้ใช่ไหม
ว่าตอนนี้เริ่มแบกกันอีกแล้ว สารวัตรสิว แล้วก็เลยมีการ
ก็เลยตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจัดการครับ จากนั้นวันต่อมาอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
บอกขออนุญาตถามเรื่องรถป้ายที่โดนจับน้ำหนักที่วัดหัวถนนป้ายสอเจริญดี
โดนรถวิทยุสองหนึ่งหนึ่งสองเป็นยังไงบ้างครับคณะกรรมการถามมาครับขอบคุณครับ
เหมือนกับท่านโทรไปใช่ไหม ใช่โทรไปแล้วก็ไม่มีคนรับ
แล้วก็เลยถามว่าวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับส่งสพดอนตูมดำเนินคดีครับ
นี่ตามเรื่องให้หมดนะ ตามเรื่องให้หมดนะ ตามหมดเลย
ถึงขนาดถามมาแล้วโทรกลับไปหาเลยนะ อาใช่ค่ะ
คือใส่ใจทันทีที่ได้รับแจ้งแล้วก็ตรวจสอบนี่เมียนี้ด้วย
กลางคืนช่วงไหนนะครับพี่ทีมงานออกดูมาสองวันเรียบร้อยครับ
พอดีข้อมูลให้ผมพอมีข้อมูลให้ผมไหมครับพี่พวกนักแบกอ่า
จันทร์สิบเก้ามิถุนายน ใช่ไหมนี่ ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าสาวสิวเนี่ยถูกส่งไปเพื่อจัดการเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เลย
นี่เขาก็มีการส่งเป็นภาพเป็นเอกสารอะไรมาให้สารวัสสิวดูนะคะ
เขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ยคุยแค่เรื่องย้ายหลานจริงเหรอ
มโอ้มีนี่ดูเห็นไหมพอบอกรถกรุงเก่าวิ่งกลางวันแบกสบายเลย
เส้นไหนครับ ใช่บอกเส้นไหนครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานไปตรวจสอบครับ นี่ถ่ายภาพมาให้ด้วย
ต้องดูจังหวะเห็นไหมส่งมา สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอบ สิบเอ็ด ยี่สิบสาม คือตอบทันทีนะคะ
โอ้โห แล้วนี่แจ้งกลับไปบอกราชบุรีมาลงตรงสะพานสายเจ็ดอันนี้สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
สารวัสสิวส่งสติ๊กเกอร์ตอบกลับไปว่ารับทราบครับตอนเวลาเท่าไหร่เลื่อนลงมาให้ดูหน่อยนะคะ
สิบเอ็ดสามสิบสองคือตอบทันทีอะ ไม่ได้ดองแชทด้วย แล้ว แล้วภาพที่เขาส่งมาให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นคือหลังรถบรรทุกนะ ใช่ที่บรรทุกดินไงที่บอกว่าแบกอะ
นี่ฮะ ตอบกลับเร็วนะคือแบบ หนึ่งนาทีค่ะไม่เกินตอบทันทีใช้คำนี้ดีกว่า
คุณวิโรธถึงบอกเป็นตำรวจน้ำดี แล้ววันนี้ผมคุยกับ รองแต้มเนี่ย อืม
ในเปิดปากกับภาคภูมิรองแต้มก็บอกว่าสารวัตรสิวเนี่ยท่านไปตรวจสอบข้อมูลมาแล้ว
ส่วนกลางเนี่ยส่งไปนครปฐมเนี่ยเพื่อให้ไปจัดการเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เลยนะ
ค่ะโดย เฉพาะ เลย เพราะ ฉะนั้น ในคืนวันนั้นเนี่ย พยายามจะขออะไรกัน
จะเคลียร์อะไรกันก่อนหรือเปล่าแล้ว สารวัตรสิวเนี่ยไม่ยอมหรือเปล่า อืม เออ
ไม่ใช่แค่ไม่ยอมเรื่องย้ายอะไรนะหลาน เขย จากเวรวิทยุหลาน ใช่ไหม
ไปเป็นเวรสายตรวจจักรยานยนต์อะไร แต่เอาจริงเอาจังเรื่องสวยสติกเกอร์หรือเปล่า
ซึ่งจ่าอาร์ตเนี่ยก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นหลานเขยเลยเป็นญาติห่างห่างอืม
แล้วเรื่องของผมเนี่ยไม่เกี่ยวด้วยเพราะเดี๋ยวเขาจะมีตำแหน่งเขาจะย้ายแล้ว อ่า ค่ะอืม
ไปไปดูจุดเกิดเหตุใช่ไหม อ่าขอไปดูภาพคุณระวีการแก้ววิจิตรหน่อย ใช่ค่ะ
คุณเลิฟระวีการนะฮะ ที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
วันนี้ ประตูเปิดนะ มีคนงานเนี่ยพูดคุยกันอยู่
เราก็พยายามสอบถามนะครับ ว่าเอ๊ะกลุ่มคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เป็นยังไงบ้างเขาก็ถูก ถูกเรียกไปเก็บดีเอนเอนะครับ
ไปสอบสวนนะครับ ก็เป็นคนงานกลุ่มอื่นที่วันนี้ก็มาทำงานแทนนะครับ
ก็เป็นพื้นที่บริษัทของกำนันนกใช่ไหม เป็นที่พักอะไรของเขาด้วยนะครับ
คนงานเขาก็บอกว่าเขาก็เสียขวัญกันพอสมควร
แต่ก็ต้องมาทำงานตามหน้าที่ตามปกติก่อนนะครับเพราะว่าเขารับเงินเดือนจากพ่อของกำนันนก
อ๋อก็คือผู้ใหญ่โหยดใช่ไหมคะ อ่าอดีตผู้ใหญ่บ้าน
คนก็ตกใจกันหมดอะอืม เขาก็นอนอยู่แต่ในห้องเขาเขาไม่ได้อะไร เพราะงานนี้มันเกี่ยวกับ ลูกพี่เท่าแก่ลูกน้องไม่เกี่ยวหรืออ๋อคือว่าไอ้อยู่หน้าที่ใครอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปเข้าไปยุ่งออก อืมอืมอืมอืม
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าลูกพี่ไม่
อยู่แล้วแล้วคนงานทำงานยังได้เงินเดือน
ไหมอะคะ ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีตำรวจก็ยังคงลงพื้น

แม้ว่าตัวของมือยิง
ก็คือหน่องท่าผาเนี่ยจะถูกวิสามันไปแล้ว กำนันนกก็ถูกคุมตัวอยู่ที่กองปราบราม